ท่านผู้ชมครับที่คุณจอยภรรยาของหมู่เปาอะนะได้เปิดโครงการนะในการปรึกษาเรื่องของภรรยาหลวงที่มีปัญหาทั้งหลายเนี่ยแล้วมีคนหนึ่งปรึกษาเข้ามานะเหมือนที่คุณจอยให้กับไทยรัฐนิวโชว์ได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวดูโพสต์หน่อยคุณจอยก็โพสต์เอาไว้ด้วย
ใช่ค่ะ นะครับบอกว่ามีคนปรึกษาเข้ามามีโพสต์ไหมฮะเดี๋ยวเอาขึ้นหน้าจอเลยนะครับบอกว่ามีภรรยาของทหารคนหนึ่งนี่ สามีฉันเป็นทหารพ่อกับแม่สามีไปขอเมียน้อยแต่ง ทำยังไงถึงจะได้ความยุติธรรมและความเป็นธรรมแก่ดิฉันและลูกทั้งสอง โพสต์นี้ค่ะ อืม
เคสคุณจอยเนี่ย คือแม่สามีไปไปที่งานแต่งของลูกชายใช่ไหม คือไปทวงความเป็นธรรมให้ลูกสะใภ้บอกลูกทำอย่างนี้ไม่ได้ ใช่ไหมค่ะ ใช่ค่ะเพราะแม่สามี บอกว่าก็ลูกชายแม่ทำผิดอะแม่ก็ไม่เข้าข้างลูกชายแม่แล้วตอนนี้แม่สามีก็ยังอยู่กับคุณจอยนะทั้ง พ่อแม่สามีอะคุณจอยก็อยู่ด้วยอยู่ด้วยกัน เออ ใช่ แต่ที่ปรึกษาคุณจอยมาเนี่ย คือพ่อกับแม่สามีเนี่ย ไปขอเมียน้อยแต่ง ให้กับลูกชายนะฮะท่านผู้ชมครับผู้หญิงคนนี้อืม
อยู่ที่จังหวัดลำปางแต่ว่าเรื่องราวมันคาบเกี่ยวหลายพื้นที่นะฮะดูที่เธอไลฟ์เฟซบุ๊กบอกเล่าปัญหาของเธอไว้ก่อนเกี่ยวกับชีวิตรักของเธอที่เธอประสบ
เนี่ยฮะ นี่คือทะเบียนสมรสจริงๆค่ะ แล้วก็ลูก ที่หอบลูกหนี กลับมาอยู่บ้านกลับมาอยู่ลำปาง
ตอนนี้ก็เลี้ยงลูกลำพังเลี้ยงลูกด้วยตัวเองเลี้ยงเองจริงๆค่ะ
โดยที่ไม่มีการเหลวแลโดยที่ไม่มีอะไร สู้ค่ะสู้เพื่อลูกค่ะ
ทะเบียนสมรสนี้ขอให้มันมีประโยชน์เพื่อ เพื่อชีวิตตัวเองเพื่อลูกเพื่ออะไรนะคะ ขอความเห็นใจ
ผู้หญิงคนนี้คือคุณพิมนะฮะ ใช่ค่ะ
อุ้มลูกอยู่ด้วยตัวเล็กนิดเดียวนะครับ
แล้วก็มีภาพสามีไปทำพิธีสู่ขอผู้หญิง
แม่สามีก็อยู่ด้วยลักษณะเหมือนกับบอกว่า
แต่ทำไมแบบโอ้โหไปขอผู้หญิงอีกคนนึงให้ลูกชายนะฮะบอกว่าสามีเป็นทหารนะครับ
คุณพิมเนี่ยบอกว่าเธอจดทะเบียนสมรสกับสามีนะครับ
ที่อุบลรัชธานีนะครับตั้งแต่พฤษภาคมปีสองพันห้าร้อย
เป็นแบบนี้เลยครับทุกผู้ชมครับนะฮะแล้วยังไม่ได้หย่าอะไรกันด้วยนะ
แต่ปัจจุบันสามีฝ่ายชายเนี่ยกลับไปแต่งงานกับผู้หญิงอีกคนนึง
อย่างเปิดเผยแล้วมีลูกด้วยกันด้วย เธอก็เลยต้องหอบลูกสองคน
ซึ่งก็ยังเล็กกลับไปอยู่บ้านที่จังหวัดลำปาง
และไม่ได้รับการเหลียวแลอะไรจากสามีอีกเลยนี่นะฮะ เรื่องราวเป็นอย่างนี้นะฮะ
เรื่องราวของคุณพิมนะครับเธอก็โพสต์ภาพเอกสารทางราชการของกองพันทหารปืนใหญ่
ซึ่งเธอบอกว่านี่คือต้นสังกัดของสามีเป็นเอกสารรายงานผลการร้องขอความเป็นธรรม
ให้สามีของเธอที่เป็นทหารเนี่ยต้องดูแลรับผิดชอบค่าเลี้ยงดูบุตรที่มีลูกกันสองคน
ต้องส่งเสียเรื่องการศึกษาทางต้นสังกัดได้ทำเอกสารฉบับนี้ชี้แจงมาว่า
หน่วยงานได้หักเงินรายได้ของสามีเพื่อส่งให้กับเธอในแต่ละเดือน
รวมทั้งมีการลงโทษทางวินัยด้วย แต่เธอบอกว่าเธอไม่เคยได้รับเงินค่าเลี้ยงดูครบ
ตามที่ตกลงกันเลยสักเดือนคือเรียกร้องไปเนี่ยเธอบอกว่าไม่ได้เยอะเลยนะ
เรียกร้องเนี่ยคือเดือนละสามพันบาทนะแต่เนี่ยมันได้มาอย่างนี้นะฮะเดือนนี้ได้เท่านี้
เดือนนี้ได้เท่านี้คือมันไม่ตรงมันไม่ตรงกับความจริงที่เธอได้รับ
เพราะเธอไม่เคยได้รับเงินนะฮะเธอบอกว่าเธอไม่เคยได้รับนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เรียกร้องไป สามพัน บาท จึงตัดสินใจไลฟ์เฟซบุ๊กเพื่อเปิดเผยเรื่องราวนะครับ
แล้วเธอก็ตัดเพราะว่าโอ้โห กระแสตำรวจไปแต่งงานใหม่
ยังมีทะเบียนสมรส แต่แม่สามีเนี่ยถึงขั้นไปตบสั่งสอนลูกชายไปห้ามปราม
แต่ทำไมของเธอเนี่ยสามีเป็นทหารไปแต่งงานใหม่
กลายเป็นว่าแม่สามีพาลูกชายไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่น
ที่เป็นเมียน้อยอันนี้เธออ้างว่าอย่างนี้นะ นะคะ
เราก็เลยให้ทีมข่าวของเราตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะคะ
เราส่งคุณนฤทธบุญนิ่มไปที่บ้านคุณพิมเลย
นี่ค่ะคุณพิมอายุสี่สิบปีนะคะก็คือผู้หญิงที่มีการโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้
แล้วก็อนุญาตให้ทีมข่าวของเราไปพูดคุยเปิดเผยใบหน้าเปิดเผยชื่อทุกอย่าง
คุณพิมก็เลยเล่าให้ฟังว่าเธอมีสามีสามีชื่อว่าปลั๊กยศจ่าสิบเอก
เป็นทหารอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะเธอมีลูกสองคนนะคะ
เป็นลูกชายทั้งคู่คนโตอายุแปดขวบคนเล็กอายุแค่หกเดือนเองคุณผู้ชมค่ะ
คุณพิมบอกว่าเธอพบรักกับสามีที่นครราชศรีมาตอนนั้นสามีเนี่ย
ยศในสิบแล้วก็เป็นนักกีฬาค่ะเป็นนักกีฬาตะกร่อของกองทัพ
บกต่อมาก็ย้ายไปประจำอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี
กับสามีจดทะเบียนสมรสกันนะคะอยู่กินกันฉันสามีภรรยากว่าสี่ปีนะคะ
มีลูกชายคนแรกด้วยกันแต่ว่าระหว่างนั้นก็มีปัญหากันมาตลอด
เพราะว่าสามีติดการพนันชอบเล่นบาคาร่าเสียเงินทีหนึ่งเป็นหลักล้านเลยนะคะ
ถึงขนาดต้องหอบลูกชายคนโตกลับมาอยู่บ้านพ่อแม่ที่จังหวัดลำปางเพื่อที่จะดัดนิสัย
สามีก็มาหาเธอกับลูกทุกอาทิตย์ทำแบบนี้มาเป็นปี
ก็คิดว่าสามีคงติดการพนันแหละแต่ยังดีนะ
ไม่มีเรื่องผู้หญิงอื่นหรือว่าไม่ได้นอกใจคือภรรยาคิดตลอดว่า
คงติดการพนันแหละเรื่องเดียวแหละเรื่องอื่นคงไม่มี
แต่ช่วงปีสองพันห้าร้อยหกสิบค่ะเธอจับได้ครับ
ว่าสามีมีผู้หญิงคนใหม่เพราะว่าเธอเห็นสามีขับรถพาเมียน้อยเข้ามาในบ้าน
โอ้โหเพราะคิดว่าเธอกับลูกไม่อยู่เหรอ
นี่คือรูปของแฟนใหม่กับสามีเธอนะคะขออนุญาตฆ่าตาเอาไว้นะคะ
เธอบอกเธอเห็นตำตามือสั่นตัวสั่นทำอะไรไม่ถูกคือคิดว่าเธอไม่อยู่
ขับรถพาผู้หญิงคนใหม่เข้าบ้านมาเลยค่ะ เธออยู่เธอเห็นกับตาเห็นทุกอย่าง แต่เธออยู่
เต็มเต็ม ครับ ผ่านไปเป็นปี มีครั้งที่สอง
สามีซ้อมตะกร่อแต่เอาโทรศัพท์วางไว้ ข้อความในโทรศัพท์ของสามีมันเด้งขึ้นมา
มีคนส่งข้อความมาว่าอยู่ที่ไหนอืม
เธอก็เปิดมือถือสามีดูโอ้โห เป็นยังไงฮะ
เห็นข้อความที่สามีเธอคุยกับผู้หญิงอีกคนนึงฉันชู้สาวอะค่ะ
บอกโอ้โหตกใจมากจริงจริงแต่เธอเนี่ยนะคะ
ก็ท้องลูกชายคนที่สองไงครับเดือนมีนาคมปีหกสาม
สามีก็บอกเธอว่าเดี๋ยวจะกลับมาแหละเดี๋ยวกลับมาดูแล
ก็ท้องลูกคนที่สองแล้วด้วยนะก็จะรับผิดชอบตามหน้าที่พ่อ
เดี๋ยวจะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนใหม่ เธอก็คลอดลูกนะคะ
คลอดลูกที่โรงพยาบาล สามีไม่กลับมา ครับ
สามีไม่มาดูหน้าลูกเลยสามีไม่คิดที่จะมาเซ็นชื่อ
รับรองบุตรลูกคนที่สองด้วยซ้ำอะค่ะ โอ้โห
ก็มันก็ร้องไห้ทุกวันนะ มันก็เสียใจตลอดนะ
มันก็อยู่ในโรงพยาบาลทุกคนมันมีเขาเรียกสามีเนอะเออ

แอบดูแต่เราก็ อืมแล้วก็ลูก ทำไมของเรามันไม่ ลูกเรามันไม่ อายเหมือนกัน
อายคุณหมอคุณหมอจะเข้ามาหาแล้วคุณหมอจะบอกว่า
สามีอยู่ไหนทำไมสามีไม่มาเราก็จะแบบยิ้มไว้ในใจว่าเขาทำงาน
แต่เขาก็มามาวันที่เราจะออกโรงพยาบาลแล้ว

เพราะที่เราตัดใจกับผู้หญิงก็ละลานพ่อด้วย

ไล่อย่างหมูยังหมากลับบ้านกลับบ้านไปพาลูกกลับบ้าน
ผู้หญิงเราตัดสินใจเราไม่อยู่ถ้าอยู่พ่อเราน็อกแน่
เพราะเราเป็นโรคหัวใจไงอืมเราคิดว่าไม่ล่ะ
ยังไงเขาก็ไม่กลับมาแล้วล่ะก็เลยเอาลูกกลับมาอยู่บ้าน
ก็ด่าแก่ไงที่เห็นที่เราทำโพสต์แก่เหี่ยว
ทุกอย่างสารพัดอะจริงเราสู้นะตอนนั้นก่อนหน้านั้น
สู้ตอนนี้เราไม่สู้แล้วเราจะมาสู้อย่างอื่น
เราไม่เคยคิดแค้นคิดโกรธอะไรเขานะเราคิดว่าหัวอกผู้หญิงด้วยกัน
ไม่คิดว่าเขาจะร้ายกาดขนาดนี้อืมแต่เราก็ไม่อยากให้ผู้หญิงทุกคน
เจอเหตุการณ์แบบเราเราให้โอกาสเขามาตั้งนาน
เขาก็ไม่เคยมาเดี๋ยวแลลูกคนที่สอง
เขาก็ไม่มาอะไรทั้งใดทั้งสิ้นรับรองบุตรก็ไม่อะไรทั้งนั้น
เราไม่รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นอืมแต่คือตอนนี้เราได้สิ่งที่เราฟ้าหลังฝนแล้ว

นี่นะคะ เธอบอกว่าตอนนี้เธอยังถือทะเบียนสมรสอยู่นะ
ยังไม่ได้หย่ากันนะ แต่กลายเป็นว่าสามีเธอแอบไปแต่งงานกับผู้หญิงคนใหม่
แล้วพ่อแม่สามีก็เข้าข้างลูกชายไม่ได้เข้าข้างเธอด้วยซ้ำ
ทั้งทั้งที่เธอก็มีลูกสองคนนะคะลูกคนที่สองเนี่ยสามีไม่มาเหลวแลเลย
นี่คือภาพสามีเธอที่ไปแต่งงานกับผู้หญิงคนใหม่
นี่ค่ะเธอบอกว่าแล้วแบบนี้เนี่ยเธอจะเรียกร้องขอความเป็นธรรมได้จากที่ไหนบ้าง
แล้วเธอก็ต้องทนทุกข์ทรมานแบบนี้นะคะ
ประเด็นของเธอคือคือเธอก็รู้แล้วแหละว่าสามีเธอไปแต่งงานกับผู้หญิงคนใหม่
ตอนนี้สิ่งที่เธอร้องขอก็คืออยากจะได้ความเป็นธรรม
ตามขั้นตอนของกฎหมายว่าแล้วจะยังไงต่อดี
นี่ค่ะเธอบอกว่าสามีเธอเนี่ย
แต่งงานกับผู้หญิงคนใหม่ชื่อว่าดอกแก้ว
ผู้หญิงคนใหม่อายุยี่สิบเจ็ดเองนะคะ
คือเธอบอกว่าคือตอนวันแต่งงานเลยเนี่ย
เธอไม่รู้เพราะสามีก็ยังไปมาหาสู่เธอตามปกติ
เธอมีลูกคนที่สองด้วยกันสามีก็ไม่พูดอะไรเลย
ไม่เอกใจอะไรเลยคุณผู้ชมสามีปิดเรื่องเก่งมาก
สุดท้ายนะคะเธอรู้ก็เพราะว่ามีคนส่งรูปถ่ายมาให้ดู
รูปถ่ายสามีเธอไปแต่งงานนะคะ เธอก็ถาม สามีไม่ยอมรับนะคะ
สามีไม่ยอมรับถามยังไงก็ไม่ยอมรับเธอก็เอารูปถ่ายมาให้ดู
แล้วนี่คืออะไรครับสุดท้ายจำนวนต่อหลักฐานก็ต้องยอมรับค่ะ
ตุลาคมปีหกสามเธอเลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เลย
ที่สพวารินชำราบอุบลราชธานีเธอบอกว่าเธอขอแยกกันอยู่กับสามี
แต่ยังไม่หย่านะเพราะกลัวว่าอีกฝ่ายจะปลอมแปลงลายมือชื่อไปกู้เงินไปอะไร
เธอบอกว่าเธอขอแยกกันอยู่ก่อนไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
ปีที่แล้วเธอก็เลยเริ่มนะคะดำเนินการตามกระบวนการตามขั้นตอนนะคะ
เรียกร้องเงินค่าเลี้ยงดูลูก ทางต้นสังกัดต้องโอนให้ทุกสิ้นเดือน
แล้วก็เรียกเงินห้าแสนบาทเธอบอกว่าถ้าได้ตามนี้นะอย่าเลยมา
อย่าให้ถูกต้องตามกฎหมายไปเลย แต่เธอไม่ได้รับการเลี้ยงดูใดๆเลย เอาอย่างนั้นเลยนะ
เงินที่ตกลงกันจะโอนมาให้เธอก็ไม่เคยได้รับเงินสักบาทนะคะ
อกจากนี้ค่ะเธอถูกฝ่ายหญิงที่เป็นภรรยาน้อยค่ะ
ส่งข้อความมาระรานเธอตลอดพยายามส่งข้อความในเฟซบุ๊ก
พยายามส่งภาพที่อยู่กับสามีเธอมาให้เธอดูเหมือนกับเยาะเย้ย
เธอก็มีตัวอย่างให้ดูว่าส่งภาพอย่างนี้มา
ที่ผ่านมาเธอพาลูกไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาล
ก็ใช้สิทธิ์ครอบครัวของทางราชการนะคะ
แต่ทางโรงพยาบาลปฏิเสธเพราะว่าสามีไม่ได้เซ็นชื่อรับรองบุตร
บอกว่าเนี่ยมันเป็นปัญหาเธอเบิกสิทธิ์การรักษาพยาบาลอะไรไม่ได้เลย
ลูกเธอสองคนตอนนี้เธอเลี้ยงคนเดียวอะค่ะ
ลูกชายถึงขั้นบอกกับแม่เลยว่าโตไปผมจะไม่ทิ้งแม่นะ
และผมสัญญาว่าผมจะไม่เป็นแบบพ่อนี่ค่ะ
แต่ลูกชายคนโตเขาก็พูดตลอดนะปลื้มจะไม่ทอดทิ้งแม่
รักแม่ปลื้มจะไม่ทำแบบพ่อปลื้มจะดูแลแม่
สอนให้เขาเป็นคนดีเป็นคนดีก่อนอันดับแรก
และเป็นให้ทุกคนรักเขาให้เป็นเด็กดีค่ะ
คุณพ่อของคุณพิมค่ะนายมงคลอายุหกสิบปี
คุณพ่อบอกว่าพ่อเจ็บปวดมากที่ลูกสาวพ่อต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้
แล้วตอนลูกท้องต้องคลอดก่อนกำหนดอายุคันประมาณเจ็ดเดือน

ประเมินเลยว่าโอกาสรอดคือ ห้าสิบ ห้าสิบ
ลูกสาวพ่อนอนโรงพยาบาลเป็นเดือนลูกเขยไม่มา

แล้วก็มีผู้หญิงคนนึงที่พ่อบอกว่าพ่อไม่รู้จักอะนะ
โทรมาถามพ่อว่าเป็นพ่อพิมพ์หรือเปล่า
ให้รีบเอาลูกสาวและหลานทั้งสองคนกลับบ้านนอกไปนะ

แล้วตอนที่ไปเจรจากลายเกลี่ยต่อหน้าผู้บังคับบัญชาของลูกเขยนะ
ลูกเขยพูดกลับมาพ่อบอกว่าโอ้โหฟังแล้วมันเจ็บปวดมาก เดี๋ยวลองฟังพ่อดูค่ะ ทำไมฮะ
ทำไมครับ
ณีประนอมอะไรกันอย่างเงี้ย ก็ตกลงกันไม่ได้เขาก็บอกว่าเออถ้าถ้ามันไม่ไหวก็เอา
ผมออกผมไม่ขี้เกียจที่จะรับผิดชอบอะไรแล้ว พูดอย่างนี้ต่อหน้าต่อหน้าเลยป้ากับแกเอาไปทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลเสร็จไม่ไปเยี่ยมเลย
อยากกินอะไรแกก็ไม่ได้กินไม่มีใครส่ง
ยังไม่เห็นหน้าตัวเล็กนี่เลยล่ะ
ตัวเลขที่เกิดมาเนี่ยนะอยู่ห้องอบอะ
ไม่เคยเหลวแลว่าลูกกูจะเป็นยังไงอย่างนู้นอย่างนี้

เพราะไม่เคยเห็นผู้ชายคนไหนที่ว่าเป็นชาติชาแบบว่าผู้ชายทหารนะฮะไม่ใช่ว่าคน
พวกเราเป็นถึงทหารและทำผู้หญิงตัวเล็กที่ไม่มีทางสู้
ทอดทิ้งไม่ดูแล
แค่นี้พ่อแม่ก็เจ็บเจ็บพอแล้ว

ผมนึกบอกว่าผู้ชายมีสีเสี่ยมเสือทหารด้วยแบบนี้
ผมไม่ใช่ว่าให้ทหารทุกคน
ปลามันเน่าตัวเดียวแล้วไปเน่าหมดไม่ใช่
ส่วนคุณแม่ของคุณพิมนะคะ
ก็บอกว่านอกจากฝ่ายชายทำให้ลูกสาวแม่เจ็บแล้วนะ
พ่อแม่ของฝ่ายชายก็ไม่เหลียวแลค่ะ
โทรมาหาหลานจะคุยกับหลานจะอะไรก็ไม่มีเลยค่ะ
พ่อปู่แม่ย่าน่ะ ทำไมถึงทำกับเราได้อย่างเงี้ยค่ะ หมายถึงว่าฝั่งพ่อแม่ของสามี เขาก็ไปสู่ขอ ค่ะค่ะ สู่ขอผู้หญิงคนนั้นก็ ทั้งทั้งที่ลูกสาว
แล้วก็ยังคาอยู่ที่นั่นแล้วทำไมหลานเขาสองคนทำไม
แค่เล่นติ๊กต๊อกส่งไปหาปู่

ที่สุดอะ ไม่มาเหลียวแลเราเลยค่ะฟังคุณจอยเขายัง
มีจัญญบันอยู่นะคะยังห้ามปามลูกชายเขา
แต่ฝั่งของเรานี่ค่ะ เอาเอาลูกของตัวเองไปขอผูก ผูกข้อไม้ข้อมืออย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ แสดงว่าแม่ของคุณพิมพ์ก็ติดตามข่าวเรื่องของคุณจอยนะ
พูดถึงทางทางฝั่งกรณีฝั่งนั้นนะครับ
แต่ท่านผู้ชมครับเรื่องราวที่ท่านผู้ชมฟังมาเนี่ย
นี่คือสิ่งที่คุณพิมได้สะท้อนแล้วก็เปิดเผยเรื่องราวออกมานะฮะ
ในมุมหนึ่งเราก็ต้องรอฟังทางฝั่งผู้ชายกับพ่อกับแม่ของผู้ชายเขาด้วย
เราก็พยายามตามหานะครับทุกผู้ชมครับ
เท่าที่ตรวจสอบไปเนี่ยพบว่าสามีของคุณพิมพ์บ้านเนี่ยอยู่ที่มุกดาหารนะฮะ
แต่ว่าตัวตอนนี้ไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ไหนแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
เราก็พยายามที่จะไปสอบถามนะครับ
เพื่อจะชี้แจงกันว่าเออตกลงความจริงมันเป็นยังไงกันแน่

ก็ไม่เจอใครนะฮะถามเพื่อนบ้านแถวนี้นะฮะบอกว่า คือตัวลูกชายเนี่ยไม่รู้ว่าอยู่ไหนอะไรยังไง
แต่พ่อของฝ่ายชายเนี่ยเป็นอดีตตำรวจนะฮะ
แม่เป็นครูนะครับ เราก็พยายาม รอดูนะฮะเผื่อจะเจอใครบ้างสุดท้ายไม่เจอใครนะครับ
แต่ถ้าทางสามีของคุณพิมนะฮะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ ที่เป็น พ่อสามีแม่สามีของคุณพิมเนี่ย
อยากจะชี้แจงนะอยากจะสื่อสารอะไรเพิ่มเติม จะได้เข้าใจที่ตรงกันเนี่ย
หรือว่ามีตรงไหนที่มันผิดพลาดไปบกพร่องไปไม่ตรงกับข้อมูลความจริงเนี่ย
ให้ไทยรัฐทีวีเป็นสื่อกลางได้นะฮะเรายินดีให้ให้ชี้แจงนะครับจะได้เออ เรื่องไหนมันเป็นยังไงกันแน่เนี่ย
นะคะแต่ทีนี้ค่ะเรื่องของคดีความตามกฎหมายอะค่ะ
ทนายพัฒน์ที่ดูแลคดีให้กับคุณจอยกรณีหมูเป่าเนี่ยนะคะ
ทนายพัฒน์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาช่วยเหลือดูแลคดีให้กับคุณพิมด้วยนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยค่ะเตรียมที่จะมีการดำเนินคดีเรื่องของการมีชู้หรือเป็นชู้เพื่อหย่าและเรียกค่าเสียหายนะคะ
ส่วนจะฟ้องหย่าเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่อย่างไร เรื่องของการดูแลลูกจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวต้องรอคุยรายละเอียดกับทางคุณพิมเพิ่มเติมค่ะ
กับผู้หญิงคนใหม่ อันนี้ได้แน่นอน

ทีนี้ตามพ่อปู่แม่ย่าเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นคนนอกถูกไหมครับ
เป็นคนนอกเนี่ยตามตัวบทกฎหมายเนี่ยมาตราหนึ่งห้าสองแปดเรียกเรื่องเรียกค่าทดแทนเนี่ย
มันระบุชัดอยู่ว่าไม่น่าจะถึง แต่มันก็ยังไม่มีคำพิพากษาศาลฎีกาที่บอกว่าไม่ได้ไม่ได้เลย
อันนี้อาจจะต้องพินาดูว่าควรจะฟ้องไปก่อนไหม
แล้วค่อยสารตัดสินมาเป็นบรรทัศน์ว่าจะทำได้ไหมกรณีแบบนี้
ซึ่งกรณีแบบนี้เกิดขึ้นเยอะในสังคมไทย
คุณธัญญาธัญเรศก็ได้รู้เรื่องราวของคุณพิมเหมือนกันนะคะ
นี่ค่ะก็อัดคลิปให้กำลังใจเช่นเดียวกันค่ะ
แล้วก็บอกว่าอยากจะช่วยเหลือลูกของคุณพิมด้วยค่ะ
ดีนะคะน้องพิมพอดีว่าพี่ได้ฟังเรื่องราวของน้องพิมที่เกิด
ขึ้นน่ะนะคะ ก็อยากจะส่งกำลังใจให้นะคะ อยากให้สู้ๆเพื่อลูกทั้งสองคนนะคะ ชีวิตเรามันเดี๋ยวมันก็เจออะไรที่มันดีกว่า
แน่นอนนะคะ เอ่อยังไงถ้าเกิดน้องพิมสะดวกนะพี่อยากอยากเชิญน้องพิมมามาออกรายการ YouTube ของพี่นะคะ ช่องธัญญา Channel อยากที่จะมาพูดคุย
คุณธัญญาก็เพิ่งเปิดช่องยูทูป ใช่ค่ะ
คุณจอยเป็นแขกรับเชิญคนแรกนะคะแล้วก็คุณธัญญาบอกว่า
อยากจะช่วยเหลือคุณพิมด้วยคุณธัญญาก็ขอ
ทีมข่าวของเรานะ นี่นะคะนฤทธิ์ทีมข่าวของเราที่ปักหลักทำข่าวอยู่ที่บ้านของคุณพิมก็เปิดคลิปคุณธัญญาให้คุณพิมดู
นี่แหละฮะ ใช่ค่ะคุณพิมน้ำตาคลอเลยอุ้มลูกอยู่เนี่ยคุณพ่อยืนอยู่ด้านหลัง นี่นะคะตอนนี้คือกำลังใจสำคัญมากแหละ
คือใครจะบอกว่าเป็นเรื่องในครอบครัวเรื่องในครอบครัว คือเรื่องครอบครัวนี่แหละฮะ มันเป็นพลังของครอบครัวที่จะเดินไปเนี่ยแหละครับ
ใช่ค่ะคุณบุ๋มปนัดดาค่ะในฐานะประธานองค์กรทำดีนะคะก็แสดงความคิดเห็นนะคะว่า
คดีผัวผัวเมียเมียแบบนี้ คุณบุ๋มบอกว่าทางองค์กรคุณบุ๋มเนี่ยช่วยเหลือไปเยอะมากนะ แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมพอท้ายที่สุดสุดท้ายแล้วนะ ครับ เหรอฮะ
ผ่านกระบวนการตามขั้นตอน สารตัดสินแล้วเนี่ยผู้ชาย ต้องชดใช้ ค่าเสียหายใช่ไหมแต่ไปไป มามา ผู้ชายก็หายไปอะ ก็ไม่ชดใช้อะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ แม้ กระทั่งคุณจะมี ทะเบียน สมรสก็ตาม คุณก็ยัง ต้องฟ้องร้อง ผ่านศาลเพื่อ ก็ตาม ศาล ครับ อืม
หายไปดื้ออย่างนี้เหรอ
แม้กระทั่งคุณจะมีทะเบียนสมรสก็ตามหรือว่าแม้กระทั่งฟ้องร้องผ่านศาลท่านแล้วก็ตามแล้วศาลตัดสินว่า
ตัวผัวเนี่ยนะจะต้องจ่ายตังค่าเลี้ยงดูชดเชยเดือนละเท่าไหร่
เชื่อไหมมันจ่ายแค่เดือนสองเดือนหลังจากนั้นมันก็หายหัวเมียก็ต้องมาตามฟ้องร้องอีกไม่เคยได้ผลเลย
หลายคนมาร้องเรียนบอกให้ช่วยไปตามผัวได้ไหมผัวหายไปไหนอะไรอย่างนี้
กระทั่งผัวจะเป็นข้าราชการก็ตามเป็นตำรวจเป็นอาหารก็ตามแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเอาจู่ไปหักเงินเดือนเขาได้อะ
ไม่เหมือนเมืองนอกนะเมืองนอกทำได้แต่เมืองไทยทำไม่ได้
คุณต้องกลับมาดูแลลูก ลูกคุณมีอะคุณจะมาอยู่ในสถานะไหนคุณจะเป็นแค่แค่ศัตรูกับเมียเก่า
แต่ยังไงคุณก็คือพ่อของลูก เห็นแก่ตัวไม่ได้ อืม ค่ะ แต่ว่าตามขั้นตอน เนี่ยปกติเขาก็จะให้เจรจากันก่อนได้ใช่ไหม อืม ครับใช่เจรจากไกล่เกลี่ยกันก่อนใน เบื้องต้นนะคะเนี่ย มันเป็นเรื่องราวชีวิตของคนที่มันเกิดขึ้นจริงๆในสังคมนะคะแล้วก็หลายกรณีมากลักษณะแบบนี้ ครับ